ถ้าใครถนัดแบบสายเส้นเออดิฉันแนะนำร้านนี้เลย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณติ๊กว่ากันว่าร้านนี้ขายดีขายมายาวนานกว่าสี่สิบปี
พาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณติ๊กนะพิกัดอยู่ที่บางละมุงซอยสองค่ะ
อะเข้าร้านไปเลือกที่นั่งตามใจชอบเลยนะจ๊ะ
แล้วก็สั่งค่ะเพราะว่าเมนูเขามีมากมายหลากหลายจริงไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดซี่โครงหมูตุ๋น
ข้าวกะเพราเป็ดกะเพราซี่โครงหมูตุ๋นหรือกระทะร้อนหอยแมงผู้หอยนางรม
อะหลากหลายมากมายแบบนี้คุณธันรดีสมบูรณ์บุตรเจ้าของร้านบอกว่าเปิดมานานสี่สิบปีแล้วนะ
คือเปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ตั้งแต่เธอยังไม่เกิดเลยอะคุณแม่นี่ชื่อติ๊กไง
ก็เลยเป็นชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณติ๊กนะคะแม่เนี่ยมีสูตรของตัวเองโดยเฉพาะนะคะ
ก็เลยทำให้ร้านนี้เป็นที่พูดถึงเรื่องลือแล้วขายกันมายาวนาน ครับ
ส่วนอาหารในร้านเนี่ยก็มีหลากหลายอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นตามภาพนี้เลยมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าวนะคะ
หรือว่าซี่โครงหมูตุ๋นก็มีรสชาติโดยรวมเนี่ยนะคะก็จะเน้นเผ็ดร้อนรสชาติกินแล้ว
เรียกว่าทำให้เราเนี่ยกระปรี้กระเปร่าสดชื่นซูซ่าเออแล้วน้ำซุป เคี้ยวไปทั้งกระดูกเลย
น้ำซุปเขาเนี่ยเข้มข้นจริงจริงสมกับการเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ อาเออ
ร้านเนี้ยเขาเปิดทุกวันค่ะคุณผู้ชมเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสอง
ใครอยากลองทานแวะไปได้ที่จังหวัดชลบุรีเราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้
เผื่อว่าใครจะสอบถามเส้นทางหรือว่าวันเปิดปิดร้านเพิ่มเติม
กระทะร้อนต้องมีอะ ใช่ไหม กูน้ำลายรอเลย
กินกับข้าวสวยร้อนแบบนี้แล้วก็มีน้ำหวานเย็น นี่น้ำอ้อยป่ะ
น่าจะเป็นน้ำอ้อย นะแล้วกินเข้ากันไปอย่างดี เดานะน้ำอ้อยนะ
เออเที่ยงนี้ไปจัดเลยจะได้คลายร้อนแล้วก็อิ่มท้องกันด้วย
นั่งกินคนเดียวด้วยนะเมื่อกี้ ไม่ชวนกันเลยนะ